ช่วงนี้มีกระแสข่าวว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีให้ครบ สามสิบหก ตำแหน่งนะคะ
จากตอนนี้มีอยู่ สามสิบสี่ ตำแหน่งก็จะเพิ่มอีกประมาณ สอง ตำแหน่งนะคะ
หลายคนจับตามองไปที่ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
ซึ่งพลเอกชัดชัยสาริกัญญารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
ก็บอกว่ายังไม่อยากให้กล่าวถึงนายโอลานพิทักษ์นะคะ
ซึ่งเป็นอดีตกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ
ที่บอกว่าจะมาเป็นมาเป็นตำแหน่งนี้นะคะ
โดยบอกว่ายืนยันคนที่จะมาทำงานต้องได้รับความไว้วางใจจากนายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็จะเกษียณแล้วนะท่านก็ จะเกษียณแล้วนะครับ แล้วเหมาะจะเป็นรัฐมนตรีช่วยไหมครับต่อไป ผมผมยังไม่ยังไม่ได้พิจารณา
ถึงตรงนั้นนะครับเรียนตามตรงเลยยังไม่ได้พิจารณานะครับอย่าอย่าอย่าไปลงชื่อท่านเดี๋ยวท่านเสียหายด้วยนะ ครับ
อันนี้ผมเรียนตามตรงเลยนะผมไม่ทราบเลยเพิ่งทราบเมื่อวานนี้
ผมคิดว่าท่านนายกท่านอยากจะให้กระจายงานมั้งผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวว่าวันนี้จะถามท่านเหมือนกันเนี่ยเพราะผมเพิ่งเห็นเมื่อวานตอนตอนเที่ยง
ผมเห็นตอนเที่ยง กระทรวงเกษตรมันก็มีเกี่ยวกับพืชเศรษฐกิจอะไรเยอะแยะ ใช่ไหมคะเรื่องข้าว ผม
จริงวันนี้เนี่ยท่านประจินท่านก็ขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะ
อย่าลืมว่าเดิมเนี่ยท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจ
แล้วผมเป็นรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคอสชด้วยนะ

ส่วนเรื่องความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับคณะรัฐมนตรีนะคะ
นายพิชัยนริพพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานระบุว่า
อยากให้นายกรัฐมนตรีปรับคอรมอที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ
เพราะว่าปัจจุบันประเทศประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจอย่างมาก
เรื่องของการส่งออกและการลงทุนนั้นลดลง
ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ลำบากมากขึ้น
สะท้อนการแก้ปัญหาที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ
หากเปรียบเทียบกับเวียดนามกัมพูชาลาวและพม่า
เศรษฐกิจที่เติบโตกว่าไทยมากค่ะ

การปรับเพิ่มตัวรัฐมนตรีอาจช่วยได้ไม่มาก
เพราะต้องดูตามข้อเท็จจริงว่า
กระทรวงที่ต้องการปรับเพิ่มมาจากงานที่ล้นมือ
รัฐมนตรีดำเนินการไม่ทัน
หรือไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารงาน

การเพิ่มตัวบุคคลก็คงไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ค่ะ